เดลเบียโยนไปให้ที่ธีรสินแดงดา

พื้นสนาม ฟอร์ม

ไม่ได้ช่วยทีมใน สอง เกมก่อนหน้านี้นะครับ

กลับมาก็เผยทีเด็ดเลยครับดูจังหวะขึ้นเกม

เปิดเข้าไปลึกแล้วจังหวะโหม่งของทาง

ยังโดนไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ก็ถือว่า

ยากนะครับลูกนี้ก็ไปเทียบกับลอรี่ดีแลปนะครับอดีต
แข้งของสโต๊กซิตี้ที่มีทีเด็ดลูกทุ่มไกล
บอลของทีมไทยครับธีรศิลป์ให้มา
หักข้อคืนกลับมาชนะทิพย์แต่งเข้าขวาโอ้โหไม่ได้ครับ
ยังสกัดเอาไว้ครับแล้วเอกฤทธิ์สไลด์อีกทีหนึ่ง

ทางมาเลเซียขึ้นมาอีกแล้วครับ

ซาฟาวีราชิตซาฟาวีราชิตแต่งเข้าขวา
ใส่โอ้โหลูกนี้เกือบเหมือนกันครับ
แม่เขากาดยิงเสียบเสาสอง

โอกาสก็มีให้เห็นบ่อยเหมือนกันนะครับ

สวนกลับมาครับได้บอลบริเวณครึ่งสนามครั

ฟื้นเลยครับกรกฎโมงออกไปแล้วก็เป็น action สุดท้ายครับ

พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามเกม

ไทยขึ้นนำก่อนแล้วก็มาเลเซียตามตีเสมอนะครับ

ที่แข่งขันทีหลังทีมไทยนะครับ

ล้มไปไม่ได้ฟาวอะไรครับ

โดนเหนียวไว้นิดนึงนะครับโดยพิ

มี เวลาเลยนะครับ

จับบอลดีครับสหรัฐสหรัฐให้ใกล้ๆชนะทิพย์
ต่อมาถึงธีรสินเคาะในช่องแคบ

ปัดแล้วตามซ้ำไม่ได้ครับ

ไครูราซันคาลิฟ เล่นบอลกัน ดีครับ

ทำได้สวยนะครับลูกนี้จับแล้วพลิกยิงเร็วครับ

จังหวะเซฟของไทยอาชานก็ไม่
ยังออกทางขวาอีกครั้งหนึ่ง

ประตูที่สามในเกมฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกของมูฮัมหมาดูซูมาเล่นะครับ

แฟนบอลมาเลเซียที่เข้ามา

เดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับ

ปั่นลูกนี้ตรงตัวของ
ศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ
ต้องทุบทิ้งออกมายังเข้าทางแล้วผ่านเข้าในเซียเมอร์
สกัดทิ้งไว้ได้ครับมาเนลเบีย
โอ้โหยังเก็บตกเกือบจะได้ลุ้นเหมือนกันครับ
ได้ยิงฟรีคิกสองครั้งมีลุ้นทั้งสองครั้งนะครับ
ปัดมาลูกนี้ไม่พ้นระยะอันตรายนะครับจะตบเข้ากลางมา
ไม่มีผู้เล่นของมาเลเซียอยู่ตรงนั้นนะครับ
เชื่อมออกมาที่กรกฎ
กรกฎเปิดมาแล้วใส่ลูกโอ้โหแม่

แม่เสาแรกครับไม่พ้นยังโหม่งทิ้งครับ

โชคสารชาติครับจัดระเบียบร่างกายดีมากครับ
บอลถึงแบนดอนกันแบนดอนกันลุยแบนดอนกันลุยต่อแต่งเข้าขวาแล้วยิงลูกโอ้โห
หลุดออกไปเองครับ กลายเป็นเขาได้จบเลยครับจังหวะนี้

เลี้ยงตัดเข้ามาแล้วล็อกเข้าขวา
เล็งเสาไกลแล้วนะครับแต่ก็หลุดออกไปไม่เยอะครับ
ครับศิวกรเตียตระกูล จังหวะเปลี่ยนตัวเอาทิสตองโดออกแล้วส่งนฤบดินทร์

จะปรับแผนยังไงเปิดกลับมา
ยังได้ต่อนะครับผู้ตัดสินชี้ไปให้เตะมุม
แต่ว่าหมายเลขเจ็ดไอดิวซาฟวานเนี่ยล่วงลงไปแล้วครับ
จังหวะโดนแอตแทกเข้ามานะครับ
บอลเข้าทางอักยาราชิตอักยาราชิตจะพาหนีติดมาโนบีสองประตูต่อหนึ่งครับ
อาถรรพ์ยังคงอยู่นะครับสำหรับบูกิจจาริวครับสนามที่
เหมือนกับต้องคำสาปนะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ยังไม่เคยบุกชนะมาเลเซียได้ที่สนามแห่งนี้ได้เลยนะครับ